คุณผู้ชมครับพาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดเพชรชบุรีกันหน่อยนะคะ
หัวอกคนเป็นพ่อค่ะทนไม่ได้
เห็นลูกถูกกลุ่มอริทำร้ายเพราะว่าสาเหตุแค่มองหน้าแล้วไม่ถูกกัน
พ่อก็เลยอาสาไปเคลียร์ให้ไปเคลียร์เรื่องนี้ให้ว่าทำไมมาทำร้ายลูกพ่อ
ปรากฏว่าพ่อเนี่ยค่ะถูกกลุ่มคู่อริเนี่ยกระหน่ำยิงสามนัดเสียชีวิตเลย
เรื่องนี้เลยกลายเป็นเรื่องเศร้าไปเลยนะคะ
ซึ่งเบื้องต้นตอนนี้มีรายงานว่ามือยิงเนี่ยเข้ามอบตัวกับตำรวจแล้วค่ะ
ซึ่งตำรวจสพบ้านแหลมแล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเพชรชบุรี
เวรโรงพยาบาลบ้านแหลมแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยลงพื้นที่ไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้แล้วนะคะ
ตอนแรกได้รับแจ้งก็คือเป็นเหตุทะเลาวิวาสยิงกันจนเสียชีวิต
หลังมัศยิตกลางในตำบลท่าแร้งอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรชบุรีเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
ที่เกิดเหตุพบศพของนายสมศักดิ์เจิมใจดีวัยสี่สิบแปดปีเสียชีวิตในสภาพนอนหงายบนพื้น
โดยแพทย์ชนสูตรพลิกศพเบื้องต้นพบว่าผู้ตายเนี่ยมีบาดแผลถูกยิงเข้าที่ไหล่ซ้าย
หน้าท้องซ้ายแผ่นหลังขวาจุดละหนึ่งแผลแล้วก็มีที่โคนขาขวาอีกสองแผลนะคะ
ใกล้กันมีปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดตกอยู่หนึ่งปลอกหัวกระสุนหนึ่งหัว
เจ้าหน้าที่ก็เก็บทุกอย่างเอาไว้เป็นหลักฐาน
หลังเกิดเหตุตำรวจชุดสืบสวนก็ลงพื้นที่เพื่อติดตามตัวคนร้ายเลยค่ะ
รู้ว่าคนที่เกาะเหตุยิงนายสมศักดิ์เนี่ยคือนายนพดลนินใบหรือว่านายเดสวัยสามสิบปี
ตำรวจก็รีบไล่ล่าจับกลุ่มตัวนะคะ
นายสมศักดิ์คนนี้เนี่ยมีอาชีพเป็นประสุทธิ์หรือเป็นหมอต้อนวัวควาย
เป็นที่รักของคนในตะบนท่าแรงมากคนรู้จักเยอะมากค่ะ
ครอบครัวก็บอกว่างงมากว่าเกิดเหตุการณ์นี้ได้ยังไง
เพราะนายสมศักดิ์ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครเลย

ก็เลยมีโอกาสได้ไปพูดคุยกับนายทศพร
ลูกชายวัยสิบเก้าปีของนายสมศักดิ์ผู้ตายนะคะ
หลังจากที่ไปร่วมพิธีฝังศพผู้เป็นพ่อในสุสานกูโบ
ตามพิธีของศาสนาอิสลาม
นายทศพรบอกว่า
ก่อนหน้าวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมา

มีปัญหาเข้าใจผิดกันกับกลุ่มผู้เกาะเหตุ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยรถเขาน้ำมันหมด

เพื่อเทสดูว่ามันยังวิ่งได้อยู่ไหม

ว่าแบบอ้าวเก๋าเหรอเบิ้ลเครื่องใส่ทำไมอะอืม

แล้วตัวนายทศพลบอกเขาขอโทษไปแล้ว
ผู้ก่อเหตุเองก็ไม่ได้โกรธเครื่องหรือคาใจอะไรก็จบเลิกแล้วกันไป
กระทั่งหนึ่งพฤษภาคมขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากบ้านอีก
มีเพื่อนซ้อนท้ายมาด้วยคนหนึ่งพอถึงบริเวณใกล้มัศยิตท่าแรง
ถนนสายท่าแรงบ้านแหลมค่ะเจอวัยรุ่นสามคน
ซึ่งหนึ่งในนั้นคือในเดสที่มันมีเรื่องเบิ้ลเครื่องกันวันก่อนเนี่ยนะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายเพื่อนมาสองคันประกบด้านข้าง
แล้วก็พูดกับเขาว่าเขาไปมองหน้าหาเรื่อง เขาก็ตอบกลับไปว่า
ผมยังไม่ได้มองหน้าบังเดสเลยเท่านั้นแหละค่ะ
กลุ่มของนายเดสก็เข้ามารุมทำร้ายทันทีพอเกิดเหตุปุ๊บ
เขาก็เลยโทรไปบอกพ่อพ่อก็บอกให้เขาไปแจ้งความที่สพบ้านแหลม
ตำรวจก็ให้เขาไปตรวจร่างกายทีนี้ช่วงที่เขาไปตรวจร่างกายเนี่ยแหละค่ะ
พ่อเขานายสมศักดิ์ก็เลยไปที่บ้านในเดสเลยไปกับรุ่นพี่
เหมือนไปเคลียร์ค่ะไปสอบถามว่าเอ้าทำไมถึงมาชกต่อยมารุมต่อยลูกเขา
มันเกิดอะไรขึ้นสาเหตุคืออะไรมาตกลงกันมาเคลียร์กัน
เดสไม่ยอมออกมาพ่อเลยกลับไปบ้านจนกระทั่งเช้าวันที่สองพฤษภาคม
จะไปแจ้งความ ยังไม่ทันได้ไปเพื่อนวิ่งมาบอกบอกว่า
พ่อตายแล้วถูกในเดสยิง
น้ำมันผมจะหมดผมก็โยกถังแล้วผมก็บิดไป
มันกลายเป็นรถบอลนะครับผมก็ต้องเบิ้ลถูกไหมครับ
ไม่งั้นรถผมก็ดับผมก็เบิ้ลไปแล้วผมไปเติมมันมา
ผมก็รับพี่มาอีกคนนึงเพราะว่าผมคิดว่าถ้าผมไม่มาเนี่ย
ยังไงก็มีเรื่องแน่ผมเลยมาพี่ผมก็เลยมาบอกว่า
เดสนี่น้องเราเราขอไว้คนนึงแล้วผมก็ว่าขอโทษ
ผมไม่ได้ตั้งใจเบิ้ลไม่ได้หาเรื่อง
เขาว่าไม่เป็นไรเขาก็บอกเขาก็บอกผมนะว่าไม่เป็นไร
เขาว่านึกว่าเบิ้ลให้นึกว่าหาเรื่อง
แล้วก็คือแบบวันที่หนึ่งคนที่ชื่อเดสเนี่ย

เขาว่าทำไมมึงชอบมองหน้าผมยังเรียกเขาพี่อยู่เลย

แล้วเขาก็แล้วเขาก็ทำท่าจะขี่รถไป
แล้วก็มีเพื่อนเขาทำมาถึงก็ประกบคู่ผม

ว่ามึงมองหน้ากูอีกแล้วแล้วผมก็ต้องจอดดิ

ผมกันได้แล้วก็กระเด็ดเข้ามาต่อยตาผมนะครับ

ผมคิดว่าพ่อน่าจะขี่ไปเจอพอดี

คำสุดท้ายที่ว่าคุยว่าผมจะออกไปบ้านพวก
พ่อผมคือรักผมมาก
ใครเจ็บก็ได้แต่ว่าต้องไม่ใช่ลูกเขา

วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะครับ

ให้ข้อมูลบอกว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นชุมชนของชาวมุสลิมนะฮะ
ทุกคนจะรู้จักมักคุ้นกันดีอยู่แล้ว
อย่างตัวผู้ตายกับผู้ต้องหาเนี่ย
เจ้าของบ้านหลังเนี่ยบอกว่าเขาก็รู้จักทั้งสองคนนะ
ที่ผ่านมาไม่เคยเห็นทั้งคู่ทะเลาะกันมาก่อน
รู้ข่าวหลังจากที่มีเหตุเกิดขึ้น
ว่ามาจากปัญหาระหว่างลูกชายของผู้ตายกับผู้ต้องหา
จนพ่อของอ่าฝั่งของลูกชายเนี่ย
พ่อเขาต้องมาเคลียร์ปัญหาให้กับลูกชาย
แต่สุดท้ายกลับถูกยิงเสียชีวิตนี่นะฮะ

ชาวบ้านในระแวกบอกว่าเวลาประมาณสี่โมงเย็นนะ

ตอนนั้นกำลังยืนเลี้ยงวัวอยู่ใกล้ใกล้บ้าน
ก็เห็นในเดสผู้ต้องหากับลูกน้องห้าคนจูงวัวเข้ามากินย่า
แล้วก็มา พาวัวเดินออกกำลังกายอยู่แถวนี้นะครับ
สักพักหนึ่งเห็นนายสมศักดิ์ผู้ตายขี่จักรยานยนต์

แล้วเขาก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
ตอนนั้นทุกคนที่อยู่ตรงนั้นก็แตกตื่นวิ่งหนีกันหมด

หลังจากสิ้นเสียงปืนไม่เจอในเดสแล้ว
ส่วนนายสมศักดิ์ตอนนั้นถูกยิงอยู่ในสภาพตะเกียกตะกาย

ชาวบ้านเนี่ยก็พยายามจะแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยแล้ว
แต่ว่าไม่ทันนะฮะสุดท้ายเสียชีวิต คนตายนะขี่มอเตอร์ไซค์มา ที่ผมบอกว่าตรงนี้เลย ปีเข้ามาหา ตรงเข้ามา ตรงเข้ามาเลย
ปีมีคุยเข้าไปหาคนยิงเลย ไม่มีการพูดจาคือเข้าไปเลย
เขาจอดรถปุ๊บไปเขาไปหาเลย ลักษณะท่าทางเหมือนจะต่อยหรือว่าจะยังไงคะ
คงน่าจะต่อยนะฮะที่ว่าคือว่าจะไปตบสั่งสอนนะ
เพราะว่าเด็กรุ่นน้องกับรุ่นพี่ แต่ไม่ทันได้
ไม่ทันได้นะก็พอดีก็มีเสียงปืนดังมาหนึ่งนัด
ก็ตะโกนออกไปว่ามีอะไรก็เคลียร์กันลูกลากกันผมก็วิ่งแล้วครับ
ผมก็ไม่รู้ว่าเขามีเรื่องกันตอนนี้เหตุการณ์มันมาดังอยู่หน้าบ้าน
บังเอิญก็ดูแลวัวอยู่ จะห้ามก็มันห้ามไม่ทัน

นึกถึงอัลเลาะห์อัลเลาะห์อักบัรใช่ไหมก็

พวกเขาก็ยังลมหายใจอยู่
แล้วก็โทรศัพท์ ให้น้อง ไปเรียกรถโรงพยาบาล
ในเดสหลังจากก่อเหตุยิงเขาก็หลบหนีไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านพักของผู้ก่อเหตุ
หลังจากทราบว่าอยู่ในซอยฝั่งตรงข้ามกับจุดเกิดเหตุ
มีแค่ลำคลองกั้นกลางเท่านั้น
ไปถึงก็ไม่เจอในเดสนะฮะ แต่ได้เจอแม่ของในเดสนะ
แม่ในเดสเนี่ยอายุห้าสิบหกปีนี่ครับ แม่ก็เครียดเลยนะฮะ
บอกกับคุณระวีการผู้สื่อข่าวของเราว่า
ปกติแล้วลูกชายก็เป็นคนเงียบนะไม่ค่อยยุ่งสูงสิงกับใคร
เรื่องที่เกิดขึ้นลูกชายบอกครอบครัวว่ามีปัญหามีเรื่อง
แต่ไม่ได้บอกว่ามีปัญหากับใครหลังเกิดเหตุครอบครัวก็พยายามติดต่อให้ลูกชายมามอบตัว
แต่ยังติดต่อไม่ได้ตอนที่เราไปหาที่บ้านนะฮะตอนนั้นยังติดต่อไม่ได้
มารู้จากคนใกล้ชิดนะที่แม่บอกบอกว่าลูกชายเนี่ยบอกกับคนใกล้ชิดคนสนิทว่าเดี๋ยวจะไปมอบตัว
ซึ่งแม่ก็ดีใจที่ลูกชายสำนึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไป
พูดเปรยๆนิดๆเหมือนกัน ก็ไม่รู้ว่าเรื่องมีเรื่องกับใคร อืม พูดประมาณไหนคะแม่ ว่ามีปัญหานิดหน่อยแค่นั้นแหละแต่ก็มีคนบอกมาว่าเขาจะมอบตัว วันนี้แหละ อืม ก็เป็นเรื่องดีใช่ไหมแม่ก็อยากให้เป็นอย่างนั้นเนาะ อืมแต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันก็ แม่ก็เอ่อ ก็ดีใจนิดนึงแหละ ว่าเขาจะมอบตัว เสียใจแต่ว่าบอกไม่ถูก
ทางนู้นเขาก็เสียใจเขาก็เสียใจใครก็ไม่อยากให้เกิด
พี่หนูอะคือไปมีเรื่องกับลูกคนตายค่ะ แล้วก็เหมือนเขา พี่หนูไปต่อยเพราะว่ามีลูกเขาเบิ้ลรถใส่อะไรเงี้ยค่ะ
แล้วก็ทีนี้เขาก็มาหน้าบ้านเอาพวกมาหน้าบ้านค่ะ

พ่อของคนตายพาลูกมาหน้าบ้านค่ะแล้วก็เอาพวกมาแล้วก็เหมือนมาเรียกพี่ชายหนูหน้าบ้านค่ะ
แล้วพี่ชายเขาไม่ลงไปเหมือนเขาเอาพวกมาเยอะค่ะ
วันเกิดเหตุใช่ไหมคะก็คือพี่หนูอาจจะออกไปซ้อมเขาเข้ามานั่งกินข้าวกับแฟนเขา
แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวไปวัวซ้อมก่อนแล้วเขาก็เอาลูกน้องเอาวัวออกไปผูกเอาวัวจะไปขึ้นรถอีกฝั่งหนึ่งข้ามคลองไป
แล้วเขาไปรอขึ้นรถทัวร์แล้วทีนี้เหมือนคนคนตายเขาก็มาวนรถดูอะไรอย่างนี้ค่ะ

อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของน้องสาวผู้ต้องหานะ ที่ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราบอกว่าหลังจากที่พี่ชายมีเรื่องกับลูกชายผู้ตาย ค่ะ
ที่ลูกชายผู้ตายมาเบิ้ลเครื่องจักรยานยนต์ใส่เนี่ย
ผู้ตายพาพวกมาห้าคนมาที่บ้าน
ตะโกนเรียกพี่ชายแล้วก็ขู่อาฆาตว่าถ้าเจอที่ไหนเดี๋ยวจะเล่นงานที่นั่นอะไรประมาณอย่าง
ได้ฟังความทั้งสองข้างนะคะว่าเรื่องราวเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ตำรวจเขาก็เลยพยายามรวบรวมหลักฐาน
เพื่อขอหมายจับจากศาลจังหวัดเพชรชบุรี

ก็เข้ามอบตัวเองนะคะที่สพบ้านแหลม
มาพร้อมกับอาวุธปืนลูกโม่ที่ใช้ก่อเหตุเจ้าหน้าที่เขาก็ควบคุมตัวไปสอบสวน เรื่องจากฝั่งนายเดสนายเดสบอกว่า ที่หนีเนี่ยเพราะว่าตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น พอเกิดเหตุก่อเหตุครับ อืม
ปลาปลอกกระสุนปืนทิ้งลงในลำคลองตรงข้ามกับซอยบ้านพักตัวเอง
ซึ่งตอนนี้ชุดสืบสวนนำกำลังลงค้นหาตามคำกล่าวอ้างแล้วนะคะ

นี่ฮะเนี่ยค่ะที่ไปหาหลักฐานต่างตามที่ผู้ต้องหาบอก
ใช่ค่ะที่บอกว่าปลาปลอกกระสุนปืนลงไปเนี่ยตำรวจเขาก็ไปหา

ตำรวจก็ต้องคุมไปนะครับเพราะว่ากลัวว่าจะมีเหตุรุนแรง
ถ้าเกิดว่าคุมตัวไปในที่เกิดเหตุซึ่งเป็นที่ชุมชน
ก็เลยต้องมาใช้เป็นการจำลองเหตุแทน
เขายิงผู้ตายไปสามนัดเพราะผู้ตายเข้ามาต่อว่าแล้วก็ชกต่อยเขาก่อน
ตอนแรกเขาใช้วิธียิงปืนขึ้นฟ้าหนึ่งนัดเพื่อขู่แล้วนะ
แต่ผู้ตายไม่ยอมหยุดก็เลยตัดสินใจยิงใส่ผู้ตายไปหนึ่งนัด
ทีนี้จังหวะเห็นผู้ตายหันหลังเขาบอกว่า
เขาเห็นว่าผู้ตายทำท่าเหมือนจะไปหยิบปืนที่มอเตอร์ไซค์
เขาเลยตามไปยิงซ้ำอีกหนึ่งนัดจนตายค่ะลองฟังเสียงที่เขาเล่าหน่อยนะคะ
ไปนัดหนึ่งแล้วเขาก็ทำท่าจะไปเปิดใต้เบาะรถ นัดแรกน่าจะโดนแถวแถวนี้ครับ นัดแรก ไหล่อะไหล่ใช่ไหมไหล่ตรงนี้มันมีร่องรอยกระสุนตรงนี้ เพราะผมไม่ได้เล็งเลยผมก็ยิงใส่ไปที่ตัวเลย
เขาหมุนหัวกลับหลังไปที่รถไปที่รถเขา
แล้วเขาก็อยู่ข้างรถผมก็เขาจะทำท่าจะไขกุญแจบอกแล้ว

ลงพื้นที่ติดตามคดีด้วยตัวเองนะคะอย่างที่บอกว่าตอนเนี้ย
ผู้ต้องหาเข้ามอบตัวแล้วสำหรับเรื่องราวที่ฝั่งในเดสเล่าให้ฟังว่า
ผู้ตายจะวิ่งไปหยิบเปิดเบาะรถเพื่อหยิบปืนออกมาต่อสู้
แล้วก็เลยต้องทำให้เขายิงซ้ำจนผู้ตายเสียชีวิตตรงนั้นเนี่ย
ตำรวจไปตรวจสอบในเบาะรถจักรยานยนต์ของผู้ตายแล้วเออ
ไม่มีอาวุธปืน ไม่มีเลยอ่าเบื้องต้นอันนี้เดี๋ยวให้ตำรวจเข้าไปสืบสวนกันดูอีกทีนึง ไม่มีเลย
เรื่องราวจะสรุปสำนวนยังไงนะคะครับแต่เบื้องต้นนายนพดลคนนี้หรือว่านายเดสเนี่ย
ถูกแจ้งสามข้อหาด้วยกันก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน
ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและพกพาอาวุธปืนและยิงปืนในเมืองหมู่บ้าน
ทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตตอนนี้ก็ถูกส่งตัวฝากขังแล้วนะคะ
เพราะมันจะเป็นหลักฐานในชั้นศาลต่อไปในการพิจารณาคดีนะฮะ

อย่างนี้หรือว่าคุณยิงซ้ำก็เลยกะเอาให้ตาย
อันนี้มันจะเกี่ยวข้องกับข้อหาทั้งนั้น
เจตนาหรือไม่เจตนาเนี่ยนะครับ